คือหลวงพ่อเปี๊ยกที่วัดแห่งหนึ่งจังหวัดนทบุรี
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนขายลอตเตอรี่เนี่ย
ยัดเยียดให้แกซื้อลอตเตอรี่

ละหกล้านหกสามสิบแปดได้สิบแปดล้านถูกไหมสิบแปดล้าน
ตอนนั้นหลวงพ่อบอกว่าเหมือนถูกยัดเยียด

แต่เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า
หลวงพ่อยังต้องไปยืมเงินพระรูปอื่นมาสองพันเลย

ถูกสิบแปดล้านแทน ก็นึกว่าท่านโชคดีแต่กลายเป็น
ทุกขลาภ ตอนนี้ท่านต้องปิดกุฏิหนีแล้วนะคะ ทุกขลาภ
ไปอยู่ที่วัดอื่นเป็นการชั่วคราว

อย่างถ้าเกิดว่าพี่บุ๊คถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

แต่ถ้าเกิดเป็นพระเนี่ยญาติโยมจะเยอะค่ะ

ยิ่งเก็บไม่อยู่นะเก็บเงียบไม่อยู่นะ
เพราะว่ากรณีของท่านกลายเป็นข่าวไง
ว่าพระท่านถูกรางวัลตั้งสิบแปดล้านนะฮะ

ลูกฉันเจ็บแม่ฉันจนสารพัดค่ะ
และอีกอย่างคือโยมที่มาเนี่ย

มาขอยืมเงินค่ะมาขอยืมเงินท่านนะคะ
ปรากฏว่าท่านต้องปิดกุฏิแล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่นนะคะ
หลวงพ่อเปี๊ยกเนี่ยก็คือพระมนตรีสามโจอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นหลวงพ่อดวงเห็งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา
อย่างที่บอกไป สาม ใบรับเหนาะสิบแปดล้าน
หลวงพ่อเปี๊ยกเป็นพระลูกวัดวัดธินกรนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ท่านเองเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไปค่ะ
คือท่านถูกรางวัลใหญ่เนื่องจากว่าท่านฝันว่าเอามือไปจับที่โรงศพเก่า
โรงศพโรงหนึ่งโรงนั้นกระทั่งช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
พ่อค้ามายัดเยียดขายลอตเตอรี่ให้ หลวงพ่อเปี๊ยกท่านก็เลยไปยืมเงินพระ
พระในวัดเดียวกันแหละมาสองพันบาทแล้วก็มาซื้อค่ะ
ซื้อเลขท้ายที่ลงท้ายด้วยศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สี่ อย่างละสามใบ
ปรากฏว่าพอผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดประกาศออกมาท่านถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ต่อมาคุณผู้ชมค่ะนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดดังกล่าว
ธินกรนิมิตรที่นนทบุรีนะคะเพื่อที่จะไปพูดคุยกับหลวงพ่อเปี๊ยก
หลวงพ่อเปี๊ยกบอกว่าตอนนี้นะคือหลังจากดวงเฮงแล้วแต่เหมือนว่า
คือเราไปเนี่ยต้องผิดหวังคุณไปที่วัดแล้วไม่เจอหลวงพ่อนะคะ
เพราะคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าหลวงพ่อเปี๊ยกไม่ได้อยู่ที่วัดแล้ว
เราไปพูดคุยกับพระครูสิทธิวรดิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสพานักข่าว
ไปดูกุฏิที่หลวงพ่อเปี๊ยกท่านอยู่ก่อนหน้านี้เพื่อยืนยันว่า
หลวงพ่อเปี๊ยกไม่อยู่วัดแล้วจริงประตูห้องก็ถูกล็อกไว้อย่างหนาแน่นนะ
ก็เป็นข่าวดังอีกนะฮะหลวงพ่อหายไปไหนหลวงพ่อหายไปไหน
หรือหลวงพ่อศึกไปแล้วไปใช้เงินอะไรหรือเปล่า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวนะคะก็นี่คุณผู้ชม
หลังจากที่ญาติโยมทราบข่าวหลวงพ่อบอกว่า
คือเชื่อไหม นักข่าว ญาติโยมเนี่ยแห่มาวัดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะ
ไม่ใช่มาทำบุญนะ มาขอหยิบยืม มาขอเงินจากหลวงพ่อค่ะ มาขอเงิน
เกิดความวุ่นวายพอสมควรนะคะคือทางหลวงพ่อเปี๊ยกเองเนี่ย
ท่านก็สุขภาพไม่ค่อยดีไงพอญาติโยมมาหาทั้งคืน
ก็ไม่ได้พักผ่อนไงก็เลยขออนุญาตไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัด
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะคะ
พูดก็พูดแต่ญาติโยมที่เขามีความเดือดร้อน
เขาก็อยากจะมาขอพึ่งขอมาอาศัยอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าพระท่านก็สุขภาพไม่ค่อยดี
สึกว่าพระภัยดีดึกดึกดื่นอย่างนี้มาหาท่าน
มาหาท่านท่านก็ไม่ได้พักผ่อน
เมื่อเช้าเนี่ยท่านก็เลยมาขออนุญาตลาไปพักที่ต่างวัด
วัดให้สักระยะหนึ่งที่จริงก็เห็นใจญาติโยมนั่นแหละ
แต่ว่าก็ไม่อยากจะให้มารบกวนพระท่าน
เพราะว่าพระท่านก็ไม่สบาย
อายุท่านก็มาก อายุเยอะ อายุท่านมาก
แต่ว่าท่านก็มีความปรารถนาดีนั่นแหละโยม
มีความปรารถนาดีก็อยากจะช่วยญาติโยมนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้สุขภาพท่านไม่ดี
ที่สามมามีมามาก็หลายรูปแบบอะหลายรูปแบบ พวก
ทำให้พระอยู่ที่วัดก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย

ให้น้ำเกลือหน่อยเพราะว่าความเครียดกำเริบ
โรคเก่ากำเริบและอีกอย่างคือไม่ได้พักผ่อนเลย
บอกว่าขอไปจำวัดที่วัดอื่นสักหน่อย
เพราะฉะนั้นเรานำเสนอข่าวแบบนี้แล้ว

ไม่ได้อยู่ที่วัดธินกรนิมิตรที่นนทบุรีแล้ว

ก็ต้องเห็นใจท่านด้วยนะ